ติดตามโครงการดีๆนะคะเก้าคนละเก้าค่ะ

พ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ให้กำลังใจกันเยอะเลย
เริ่มเนี่ยเมื่อวานนี้มาแล้วนะคะก็นำทีมโดยพี่ตูน
แล้วก็มีคุณก้อยรัชวินดีเจพุทธนะคะ
วิ่งทั้งหมดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโล
โดยวันนี้ค่ะจะมีพี่เมฆวินัยเนี่ยมารับช่วงต่อด้วยนะคะ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเขาล้อมค่ะ
แล้วก็จะไปจบนะคะที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
ใครอยู่ที่ใต้นะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้วย
แล้วก็ร่วมบริจาคนะคะเพื่อช่วยเหลือเจ็ดโรงพยาบาลภาคใต้
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดนะคะได้ในเพจเก้าคนละเก้า
โครงการนี้ก็ยังมีนะดาราหลายคนเลยนะคะที่มาเข้าร่วม
นี่เลยนะคะบริจาคก็เป็นเลขกลมแบบนี้ล่าสุดมีบริจาคอีกเนาะ ค่ะ
แต่ว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ช่วยบริจาคได้นี่อย่างซุปตาเมืองไทยนะคุณตั๊กมงกฎ
บริจาคเห็นบอกว่าควักเงินส่วนตัวลงไปเลยห้าแสนบาทนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะเพื่อโรงพยาบาลในภาคใต้
สตาร์ทกันตั้งแต่กระบี่วิ่งกันไป
ก็เป็นกำลังใจให้สองข้างทางกับพี่ตูน
แล้วก็คณะทีมวิ่งเก้าคนละเก้าทุกคนเลยนะจ๊ะ